ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เจ้าของร้านกาแฟย่านธนบุรีเนี่ยออกมาชี้แจงค่ะ
ที่เพจดังเนี่ยเอาภาพของตำรวจและเจ้าหน้าที่เขตมากินกาแฟแล้วก็ไปบอกลักษณะว่าไม่จ่ายเงินนะคะมารีดไถกินกาแฟฟรี
ทางเจ้าของร้านเขาออกมาชี้แจงบอกว่าไม่ได้มีการรีดไถหลอกดื่มกาแฟฟรีนะคะ มาจ่ายเงินตามปกติแต่ว่าถูกบิดเบือนข้อมูลเอาไปโพสต์ แล้วก็สร้างความเสียหายค่ะ
ในเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังที่มีการนำไปโพสต์บอกว่าตำรวจกับเจ้าหน้าที่เขตทำทีมาตรวจความเรียบร้อยคาเฟ่ย่านธนบุรีกรุงเทพสั่งอาหารกาแฟกินแล้วออกจากร้านโดยไม่จ่ายเงินนะคะ
วันนี้นายนฤดลนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านกาแฟออกมาชี้แจงค่ะบอกว่าร้านเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สิ่งที่เพจดังเอาไปโพสต์ไม่เป็นความจริง
แต่ยอมรับว่าเอาภาพวงจรปิดโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวจริง
วันนั้นวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
มากับเพื่อนสองคนที่ไม่ได้เป็นตำรวจ
สั่งเครื่องดื่มแต่ว่าเขาก็จ่ายเงินตามปกติ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม

ก็มาสั่งเครื่องดื่มก็จ่ายเงินตามปกติมีคำแนะนำบอกว่า
อย่าส่งเสียงดังอาจจะถูกร้องเรียนเพราะตรงนี้เป็นย่านที่อยู่อาศัยก็เท่านั้นนะคะ
แต่เขาบอกว่าคืนวันนั้นเนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งบ้านอยู่ข้างร้าน
อ้างว่าร้านกาแฟเสียงดังตอนสี่ทุ่มแต่แต่เขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยปิดทุ่มหนึ่ง
เจ้าของร้านกาแฟก็เลยตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นขบวนการสร้างเรื่องร้องเรียน
เพื่อเรียกค่าปรับจากร้านหรือไม่นะคะจึงเป็นที่มาของการโพสต์เตือนร้านอื่น
แต่ไม่ได้โพสต์ปรักปรำหรือต่อว่าตำรวจและเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่มีใครกินฟรีค่ะ
ตำรวจลงโจมตีผมว่าเออเนี่ย ทางพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยเขา เขารู้สึกแย่เขาเสียหาย
เขาโดนโจมตีนู่นนี่นั่นแบบผมต้องแบบเออแสดงความรับผิดชอบซึ่งผมก็ณวินาทีแรกเมื่อเช้าเนี่ย มันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันรถทัวร์เนี่ยซึ่งผมก็งงว่า
เราไม่ได้พูดอะไรใส่ร้ายเขาเลยนี่เราแค่ตั้งข้อสงสัยของเรานี่สำนักข่าวเพจที่ ไปบิดเบือนความจริงว่า
เขามาข่มขู่รีดไถขอกินฟรี

เขามาซื้อปกติแบบลูกค้าปกติเขาจ่ายเงินปกติเลย

ก็บอกว่าตอนนี้กำลังปรึกษากับนักกฎหมาย
ว่าจะมีการดำเนินคดีกับเพจ
ที่เอาข้อมูลนี้เอาคลิปนี้ไปโพสต์บิดเบือนหรือไม่ค่ะ